นึกถึงอะไรที่มันร้อนอุ่นทานอร่อย

มันคือขนมครกที่จะกินร้อนกรอบนอกนุ่มใน
กำลังระอุระอุนี่มันดีจริง

เขาขายมากว่าสี่สิบปีแล้วคุณ
จะเรียกว่าเป็นหน้าของมันหรือเป็นไส้ของมันดี

แล้วก็ที่สำคัญนะขั้นตอนการทำไม่ธรรมดานะคะ
แล้วก็มีขั้นตอนที่พิถีพิถัน
ส่วนผสมต้องลงตัวไม่ว่าจะเป็นแป้งข้าวเจ้า
เกลือน้ำตาลน้ำกะทินะคะ
แต่ว่าคุณผู้ชมทำไมเขาถึงขายดิบขายดี
เพราะเขามีมากถึงสิบสี่หน้า
เช่นแปะก๊วยเม็ดบัวข้าวโพด
เผือกมะพร้าวอ่อนฝอยทองลำไยอบแห้งฝอยทองต้น

คุณชิสาผมไม่เคยทานจริงขนมครก

ร้อน มัน ต้องร้อนอยู่ แล้ว โอ้ยก็ ทำไมเป่าให้ มันหายร้อนก็ปากพอง
แต่พอกัดเข้าไปแล้วเป็นไง

เกี่ยวกับดูแลสุขภาพแบบนี้ก็มีด้วยเหมือนกัน
ร้านนี้นะคะเขาเปิดมาสองสาขาแล้วค่ะที่ตลาดบองมาเช่
แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือฝั่งตรงข้ามถนนตลาดราชวัฒน์
แล้วขายมาสี่สิบปีตอนนี้คือรุ่นที่สองแล้วไงคะ
รุ่นที่สองคือลูกสาวยังคงสืบทอดสูตรแป้งเค้กแป้งแป้งขนมครกนี้อยู่
แล้วก็กระทงกะทิต่างเนี่ยก็คือเป็นต้นตำรับตั้งแต่คุณพ่อเลยค่ะ
ที่เด็ดเนี่ยอยู่ที่น้ำกะทิจริง ต้องต้องต้องเป๊ะอะนะคะ
แล้วก็อย่างที่บอกว่าพอพัฒนามาเป็นรุ่นที่สองเนี่ย
หน้าขนมครกก็จะมีหลากหลายหน้ามากขึ้นนะคะ
ร้านขนมครกเข้าวังเนี่ยอร่อยจนเข้าวังจริงนะคะ
เล่าตำนานให้ฟังอย่างนี้กันตั้งแต่รุ่นคุณพ่อคือคุณนพวรรณสารวิทูล
เจ้าของร้านขนมครกข้าววังทายาทรุ่นที่สองบอกว่า
ย้อนกลับไปรุ่นคุณพ่อสี่สิบปีก่อนเนี่ยจะขายอยู่หน้าเดียวเลยค่ะ
ตอนนั้นร้านอยู่แถวเขาดินหน้าวังสวนจิตรดา
ก็จะมีผู้ใหญ่ข้าราชบริพันธ์แวะมาซื้อบ่อย
พอในวังมีงานเลี้ยงใช่ไหมคะท่านผู้ใหญ่ก็สั่ง
คุณพ่อก็ขนเตาขนอุปกรณ์เข้าไปขายในวังทำกันสดเลย
ดีนะคะทุกวันนี้ก็ยังคงขายมาเรื่อย
ยังคงตำรับความอร่อยมายาวนานนะคะ
แล้วก็ชูความอร่อยตรงที่สัดส่วนของสูตรขนมครกเนี่ยต้องเป๊ะจริง
จนมาถึงรุ่นของคุณนพวรรณแล้วก็สามีคุณสกลนี่แหละค่ะมาขายต่อนะคะ
ก็มาเจอช่วงต้มยำกุ้ง อ๋อพิษเศรษฐกิจต้มยำกุ้ง
ทั้งคู่ตกงานก็เลยอะกลับมาขายขนมครกแล้วกันแล้วก็พัฒนามาเรื่อย
ส่วนราคานะคะสูตรดั้งเดิมเจ็ดคู่สามสิบบาทเท่านั้นสิบคู่สี่สิบบาท
ใส่หน้าต่างคล้ากันไปเจ็ดคู่สี่สิบบาท
เอาเป็นว่าใครฟังไม่ทันหรือว่าอยากจะไปหาซื้อโทรศัพท์แล้วกัน
ร้านขนมครกข้าววังนะคะศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง หก ศูนย์ เก้า เจ็ด สี่นะคะ